อีกหนึ่งเรื่องครับเป็นเรื่องของนักศึกษา
อาจจะเรียนเก่งไปหน่อยหรือเปล่าไม่ทราบ

ต้องบอกว่าสาขานี้เขาเรียนเรื่องของการจำแนกดิน
ดูความอุดมสมบูรณ์ของดินเอาไปปรับใช้ว่าดินแบบนี้
จะใช้ปลูกพืชแบบไหนให้มันเจริญงอกงาม
มีธาตุอะไรเหมาะกับพืชอะไร

กจุลินทรีย์ว่าในดินมันมีกี่ธาตุมีกี่อย่าง
เพื่อความอุดมสมบูรณ์ก็จบไปก็เป็นเกษตรกรที่มีคุณภาพไง
แต่ว่าเขากลับใช้วิชาความรู้ไปในทางที่ผิด
เอาไปศึกษาไปทำจำหน่ายเมล็ดกัญชา

แร่ธาตุอะไรที่จะทำให้กัญชาเจริญงอกงามดี
เขาทำมาเขาบอกรายได้เดือนหนึ่งประมาณสามสี่หมื่น
ก็เลยทำต่อเนื่องมาประมาณสามปีสุดท้ายนี่แหละครับ

เอาความรู้ไปใช้ทางที่ผิดมันไม่ถูกต้องอยู่แล้ว

ตำรวจก็ไปจับสิครับเป็นพลตำรวจตรีฤชากรจรเจวุฒิ
รักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจรักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล

นักศึกษาสาขาปฐพีวิทยามหาวิทยาลัย
ชื่อดังแห่งหนึ่งอายุยี่สิบปีเองนะครับ
จับได้พร้อมของกลางประกอบไปด้วยเมล็ดกัญชาสายพันธุ์ต่าง
เป็นต่างประเทศนะฮะสองร้อยสามสิบห้าเมล็ด
ชุดอุปกรณ์เพาะปลูกเนี่ยตรงที่เขาเรียนเลย
มีทั้งดินทั้งปุ๋ยวิธีการเพาะปลูกปลูกยังไง
แล้วก็ไฟส่องสว่างพร้อมจัดส่งจำนวนห้ากล่อง
แล้วก็มีเรื่องของเมล็ดกัญชาบรรจุซองกระดาษสีน้ำตาลด้วย
ระบุชื่อผู้รับพร้อมส่งอีกยี่สิบสองซอง
คือไม่ได้เป็นการวิเคราะห์เฉพาะที่เอามาปลูกให้ตัวเองปลูก
เป็นการวิเคราะห์แล้วส่งต่อให้คนอื่นเอาไปปลูกด้วย

โดยชุดสืบสวนก็จับได้บริเวณสะพานลอยข้าม
ถนนเพชรเกษมซอยเพชรเกษมหกสิบสองทับหนึ่ง
ที่บางแคร์ที่กรุงเทพจับได้วันที่สี่พฤศจิกายนที่ผ่านมา
คดีนี้เนี่ยตำรวจเขาสืบทราบว่าผู้ต้องหาเนี่ยเด็กคนนี้เนี่ย
ลักลอบขายเมล็ดกัญชาผ่านทางเฟซบุ๊กเลย
ก็คือมีการขายกันไม่ได้อายใครไม่ได้เกรงกลัวกฎหมาย
พร้อมระบุขั้นตอนแนะนำวิธีการเพาะปลูกด้วย
ดูแลรักษายังไงตั้งแต่เรื่องของการเพาะเมล็ดอัตราการผสมดิน
ผสมปุ๋ยยังไงควบคุมแสงสว่างยังไง

โอ้โหนะฮะแล้วก็เขาบอกถึงเรื่องของระยะเวลาในการเพาะปลูก
พร้อมเก็บเกี่ยวผลผลิตด้วย

เวลาในการงดใส่ปุ๋ยขั้นตอนการจัดเก็บตากแห้งดอกกัญชา
รวมทั้งให้คำปรึกษาแก่ลูกค้าที่ซื้อเมล็ดกัญชาไปปลูกเอง
มีประชาชนทั่วไปติดตามมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คน
แล้วก็ส่งสินค้าทางปรายศนีย์ให้กับลูกค้าคนไทยไปแล้วกว่า สองพัน คน
ในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัด
ใครที่เคยสั่งนะคะเขามีรายชื่อ
มีรายชื่อจัดส่งนะคุณเตรียมตัวให้ดีนะ
ตำรวจก็ล่อซื้อเมล็ดกัญชาผ่านทางเฟซบุ๊ก
เพื่อนำเมล็ดกัญชาส่งไปตรวจพิสูจน์หลักฐาน
ไปดูว่าเมล็ดกัญชาเนี่ยมันของจริงหรือเปล่า
พอจริงเสร็จแล้วสืบสวนติดตามจนทราบว่า
เจ้าของเพจเป็นนักศึกษาสาขาปัตตภีวิทยา

ก็วางแผนล่อซื้อเมล็ดกัญชาพร้อมอุปกรณ์การเพาะปลูก
จนนำไปสู่การส่งมาให้แล้วก็จับกลุ่มได้ในที่สุดนะครับ

สั่งซื้อเมล็ดกัญชาสายพันธุ์ต่างมากกว่า แปดร้อย สายพันธุ์

แล้วก็นำมาจำหน่ายให้กับลูกค้าในไทยผ่านทางเพจเฟซบุ๊ก

ดูแลเมล็ดกัญชาให้เกิดผลอุดมสมบูรณ์
เนื่องมาจากเป็นความรู้ที่เรียน
จากที่เขาเรียนอยู่นั่นเอง
แล้วก็ศึกษาถึงวิธีการเพาะปลูกที่เหมาะสม

รายได้เดือนหนึ่งประมาณ สี่ถึงห้าหมื่น บาท
ใช้คำว่าลองผิดลองถูกให้เป็นลองผิดลองผิดได้ไหม?

ผลิตนำเข้าหรือส่งออกยาเสพติด
ให้โทษประเภทห้าผิดกฎหมาย

ไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย

เมล็ดพันธุ์กัญชาที่เขาเอาเข้ามาจากต่างประเทศเนี่ย
สั่งมาจากเว็บไหนอะไรยังไง

ผ่านอินเทอร์เน็ตอย่างนี้หรอ
เดี๋ยวเรื่องนี้ผมว่าอาจารย์ที่สอนก็คงจะเครียดเหมือนกัน
ว่าเอ๊ะทำไมสอนลูกศิษย์ไปแล้วนำไปทำแบบนี้นะฮะ